คุณผู้ชมเรื่องของผัวเมียจะถึงตาย
ผัวเมาเหล้าติดยาบ้าบังคับเมียเธอไปซื้อมา
ทำแบบนี้ทุกวันบังคับทุกวันคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ดั่งใจทุบตีเมีย
ปรากฏว่าวันนี้เมียไม่ทนคว้าอิโต้มา ฟันแบบเหวี่ยงมั่ว
คุณผู้ชมฮะฟันโดนผัวตายในเถียงนาเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่น คือเมียเนี่ย รับ รับว่าทำ
แต่รับแต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนที่เมียเนี่ย
ไปอยู่ในงานศพแล้วเป็นอีกคนนึงเป็นอีกสภาพหนึ่งเลยครับ
ไม่ได้ตั้งใจ ยายรู้ไหม
นี่ครับคุณผู้ชมครับนางทัศนีพัดเพ็งหรือว่านางเขียวอายุห้าสิบเอ็ด
เมียของผู้เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจ

เข้าไปจุดทูปไหว้ขอเข้ามาศพครับ
ก็คือนายภัยทูลพัดเพลงอายุห้าสิบสามปี
คือถูกอีโต้ฟันคอช่วงเย็นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ญาตินำศพมาประกอบพิธีนะครับบำเพ็ญกุศลที่วัดอินแปลงหมู่หนึ่งตะบน
หนองแวงโศกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
แต่พอนางเขียวเห็นศพผัวครับช็อกสติหลุดฮะ
เพราะเธอสะเทือนใจญาติต้องอุ้มอุ้มออกมาขึ้นรถกระบะพลา

ทิ้งมือทิ้งเท้าเลยนะนะฮะ
เหตุเกิดที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน
คุณผู้ชมหนองย่าปล่องหมู่สิบสองตำบลเดียวกันนั่นแหละ
โดยผัวเนี่ยถือมีดอิโต้ขู่เมียก่อน
เขียวไปซื้อเหล้าไปซื้อยาบ้ามา
ไม่ได้ดั่งใจก็ทำร้ายทุบตีครับ
นางเขียวกลัวด้วยโกรธด้วย
อาศัยจังหวะที่ผัวล้มคว้าอีโต้มาบ้าง
ฟันคอเข้าฉับก็ให้เสียชีวิตเลยครับ
แล้วก็หนีไปตั้งหลักที่บ้านนะฮะ
ตำรวจสพพลเนี่ยตามไปจับนางเขียว
แล้วแจ้งเขาหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่นางเขียวให้การภาคเศษบอกว่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจและไม่มีเจตนาจะฆ่าผัว
แต่หลับหูหลับตาฟันไป นะตอนนั้นโกรธด้วยกลัวด้วยน่ะ
ก็ถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกมาครับ
ญาติของฝ่ายผัวแล้วญาติของนางเขียวเองก็ช่วยกันนะ
ช่วยกันหาหลักทรัพย์มาประกันตัว
นางดาหวันปานาราชอายุห้าสิบหกปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองเล่าบอกว่า
โอ้ยนักข่าวนางเขียวเนี่ยรักผัวมากนะ
ชาวบ้านเตือนก็ไม่ฟังอย่าไปเฝ้าผัวที่เถียงนาอย่าไปเฝ้า
เถียงนาเดี๋ยวจะถูกผัวทำร้ายอีก
คุณผู้ชม สองสาม ปีที่ผ่านมาผัวติดยาบ้าหนักติดเหล้าบังคับไปไปซื้อทุกวัน
เมาทำร้ายเมาเสร็จทำร้ายนางเขียวทนทนทนจนเกิดเหตุนี่แหละครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าอีกบอกว่าก่อนหน้านี้นะผัวเมียคู่นี้ช่วยกันทำมาหากินนะ
จนมีเงินซื้อรถไถ โดยเฉพาะนางเขียวโอ้โหพูดพูดเหมือนกันหมดเลยรักผัวมาก
แม้ผัวจะเมาเหล้าติดยาบ้านะครับแต่พออย่างนี้พฤติกรรมมันเปลี่ยน
แล้วมาทำร้ายนางเขียวบ่อยๆครับคุณผู้ชมลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ รักกันมีแต่พี่ทุนพี่ทุน เอิ้นผัวเนี่ยผัวเอิ้นเมีย เมียก็ว่าพี่ทุนพี่ทุน เจ้า
ฮักผัวจังอย่างนี้ อืมบัดนี้มันหังมาเป็นบ้า
เรานี่เอา กินแล้วกวดหนึ่งบ่พอ
แล้วแต่กี้มันก็ว่ากินเหล้าดอก มันเป็นคนสร้าง อืม อืม
ก็ไม่รู้แหละว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยฮะ
เห็นไหมครับ ยาบ้ากับเหล้ามันทำแบบนี้ฮะ